คดีหวยสามสิบล้านบาทในครั้งนี้มีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่หลายคนนะครับ
พยานในฝั่งของครูปรีชาของหมวดจรูนหรือว่าในส่วนของตำรวจ
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงกับเรื่องสำนวนคดี
แล้วก็มีอยู่หลายคนด้วยกันที่บางครั้งก็ให้การหรือว่าให้สัมภาษณ์
ขัดแย้งกับข้อมูลของตัวเองที่เคยบอกมาก่อนหน้านี้
เราไปตรวจสอบเรื่องนี้กันนะครับก่อนที่จะถึงวันแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ครับ
ตำรวจคนไหนที่เรียกไปเคลียร์ล่ะครับ
หมายถึงตำรวจทราบข้อเท็จจริงนี้ไหมคะว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ
ผมไม่ทราบเรียกไปเคลียร์หรือเปล่านะแต่ผมน่ะเคยเชิญคุณจรูนไปพบ
ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน

ก็ไปที่บ้านฮะมันช่วงเย็นแล้วครับเพราะว่าคุณจรูนสะดวกมาในวันนั้น
ทำไมผู้การถึงต้องต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะสภในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่าเขาถูกเนี่ย
ทางตำรวจเนี่ยไปเบิกเงินสลากที่เขาถูก แล้วก็เป็นตำรวจเก่านะครับ
ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อง
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ ก็จริง ๆ แล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงถึงโรงศึกษานะครับ
ถ้าคุยกันได้เขาก็ ก็อยากจะให้มันจบนะครับโดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา เงินที่ ถูกเบิกไป
ในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูญ นะครับ ผู้การ
ที่ผู้การเรียกไปคุยเนี่ยนะคะคือเพราะเห็นว่าเป็นตำรวจเก่า

ซึ่งเรียกไปนอกเวลาราชการ
คุณจรูนว่างช่วงมาพบผมตอนนั้นนะครับผมไม่ได้บังคับไป
ผมบอก มาพบผมวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้เขาเขาบอกมาวันนี้ก็มันช่วงเย็น ค่ะ
ซึ่งเลิกงานแล้วผมก็อยู่ที่บ้านพักครับ
ผู้การทำไมมันไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นคนทำล่ะคะ
เจ้าของคดีเขาก็สามารถเรียกได้เพื่อที่จะ
ขวัญครับ คดีแบบ นี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะ เชิญค่ะ
คนทำสมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหาย
และมีคนหนึ่งไปเก็บได้ แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้
ก็คืนเขาไปมันก็จบนะฮะมันก็ไม่มีอะไร
มันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ
ถ้อยคำให้สัมภาษณ์ที่ขัดแย้งกันเองของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ในประเด็นการเรียกร้อยตำรวจโทจรูลเข้ามาไกลเกลี่ยเงิน
จากการถูกลอตเตอรี่จำนวน สามสิบ ล้านบาท
ถือเป็นพิรุษแรกที่ทำให้สังคมต่างจับตาไปที่คดีนี้ว่า
ตกลงแล้วหวยเป็นของใคร
จากคำให้สัมภาษณ์อันวกวนของผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
ไม่นานตำรวจภูทรภาคเจ็ดภายใต้การนำของพลตำรวจโทกิติพงษ์เงามุก
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดพร้อมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
ก็ได้มีการแถลงสรุปคดีหวย สามสิบ ล้านว่าเป็นของครูปรีชา
ซึ่งได้ชี้แจงว่าจากการสอบปากคำพยาน สี่สิบ คน
ยืนยันชัดเจนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
เป็นของนายปรีชาจริงตามที่กล่าวอ้าง
บรรยากาศในการแถลงข่าวได้มีการหยิบยกเส้นทางของลอตเตอรี่มาจัดแสดงตั้งแต่ต้นทาง
คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขายต่อให้กลุ่มยี่ปั๊ว
จากนั้นส่งต่อให้แม่ค้าลอตเตอรี่แผงลอยคนที่หนึ่งหรือเจ๊บ้าบิน
ตามหลักฐานภาพทางไลน์ที่บันทึกไว้ก่อนจะขายให้ครูปรีชา
รวมถึงมีเจ๊กุ้งพยานที่พบเห็นว่าแม่ค้าลอตเตอรี่ขายให้ครูปรีชาจริง
และในแผนพยานที่เห็นว่าลุงจรูญเป็นผู้ก้มเก็บลอตเตอรี่ที่มีคนทำตกไว้

โดยในแผนยืนยันว่าเพียงแค่ได้ยินเสียงคนร้องขึ้นมาว่าลอตเตอรี่ใครหาย
พอหันไปก็เห็นคนหน้าคล้ายหมวดจรูนถือลอตเตอรี่อยู่เท่านั้น
ก็ไม่เครียดนะครับคือเราพูดเรื่องจริง เราเห็นจริงแค่ไหนเราก็พูดแค่นั้น
คือมันไอ้คำว่าผมกับ การให้คำปากคำเนี่ยจริงแล้วมันไม่น่าใช่
เพราะผมเคยให้ปากคำไปตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าผมไม่เห็น ท่านหมวดจรูญในตอนก้มเก็บ

ลองไปเช็คดูได้แล้วสื่อมวลชนตอนนี้ที่มาพูดว่าผมกับการให้ ให้คำเนี่ย
คือมาหาว่าผมกลับจากตรงนั้นกลายมาเป็นว่าเห็นคนพูดกัน แล้วก็ไปหันไปมอง
คือข้อมูลที่จริงมันมีอยู่แค่นี้
คือให้การแบบนี้ตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วว่า

เห็นแต่ตอนที่ว่าผมได้ยินเสียงคนพูดกันแล้วผมก็หันไปมอง
เนื้อหามันคือมีแค่นั้นครับ

รู้จักกับครูปีชาหรือว่าหมวดจรูนก่อนหน้านี้

การไปให้ปากคำครั้งนี้จริง ๆ เรามองว่ายังไงคือเราเราไม่ได้เข้าข้างใครใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ผมไปให้กับพนักงานสอบสวนต้องการที่ว่าจะได้ข้อมูล
แล้วก็ การที่เขาสืบทราบมานี่ผมไม่ทราบว่าเขาได้มาจากไหน
หรือยังไงว่าผมรู้หรืออะไรอย่างนี้แต่ผมก็ รู้เท่าที่พูดคือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นวันเดียวกันหรืออันเดียวกันหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูป หมวดจรูนเนี่ยให้ดูไหมว่าคนเนี้ยกับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม ผม
ฟังเราเจ้าที่มีการเอาเสียงมามามาเปิดให้ฟังไหมว่าเสียงหมวดจรูนเป็นแบบนี้นะเสียงที่ได้ยินวันนั้นเนี่ย
ไม่ขอยืนยันดีกว่า นะ
เพราะว่าตัวผมเองผมก็จริงผมไม่ได้อยากออกมา
ยุ่งเกี่ยวกับคดีหรืออะไรผมทำงานด้วยอะไรด้วย

เรื่องที่บอกว่าเป็นขบวนการแล้วบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
อยากจะให้ตอบสังคมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ผมไม่รู้จักใครเลยครับ งานนี้พูดตรงๆเช็คได้

ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมากมายขนาดนี้
เช่นเดียวกับเจ๊กุ้งที่ถูกตำรวจกองปราบรามหิ้วเข้ามาสอบปากคำทั้งวันทั้งคืน
ซึ่งเจ๊กุ้งให้การยืนยันว่าเห็นครูปรีชาซื้อลอตเตอรี่บนแผงมีเลข สองห
จึงขอแบ่งซื้อแต่ไม่ได้เห็นเลขเจ็ดสองหกในกระเป๋าเสื้อครูปรีชา
ตามที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเคยแถลงไว้ก่อนหน้านี้
เมื่อพยานคนสำคัญต่างให้การเหมือนหนังคนละม้วนกับตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ทำให้น้ำหนักพิรุษของคดีทั้งหมดถูกเทไปยังพนักงานสอบสวน
เจ้าของคดีในพื้นที่ว่าอาจจะมีการตกแต่งสำนวนขึ้น
เพื่อประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่
แม้ว่าพยานสำคัญหลายปากจะขอสละคำสัตย์แต่ยังคงมีเจ๊บ้าบิน
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ยังยืนยันคำพูดเดิมว่า
ได้นำสลากขายให้กับครูปรีชาจริง
ท่ามกลางการเปิดเผยคลิปเสียงที่หลุดออกมาอย่างต่อเนื่อง
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงบทสรุปของคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
ซึ่งจากพิรุธต่างๆทำให้น้ำหนักของเจ้าของหวยตกเป็นของหมวดจรูน
แต่ในเมื่อยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆประกอบกับคำยืนยันที่หนักแน่นของครูปรีชาว่า
ของจริงไม่ต้องกลัว เรื่องน่าจับตาในวันพรุ่งนี้คือ
หวยหมายจับจะไปออกที่ใคร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน